ประเด็นอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการไปใช้บริการรถไฟฟ้า

ถ้าจำได้เราเคยนำเสนอเคสนี้ด้วยแม่เนี่ย
คือเขาอุ้มลูกมา
ที่จีนนะคะอุ้มลูกมาแล้วปรากฏว่าบันไดเลื่อนที่เราจะลงเนี่ยค่ะ
มันดีดหลุดลงไปมันก็เป็นหลุม
แม่ก็เลยโดนดูดลงไปข้างล่างแล้วก็โยนลูกให้พ้นโซนบันไดเลื่อน
ลูกรอดแต่แม่ไม่รอด คนวิ่งมาช่วยแม่ไม่ทัน
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์เตือนเอาไว้บอกว่า
ความตายมันเป็นแค่เสี้ยววินาที
ถ้าเธอก้าวเร็วกว่านี้อีกสักประมาณสักห้าวิ

เพราะว่าบันไดเลื่อนมันดีดขึ้นมาแล้วเป็นร่องพอดี
แต่ว่าเธอยั้งเท้าไว้นิดหนึ่งก่อนจะก้าวไป
สุดท้ายเธอรอดนะคุณผู้ชมแต่ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โอ้โห
ความตายมันแบบเฉียดไปนิดเดียวเองนะ

คุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะแต่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ
ก็ไปโพสต์ภาพบันไดเลื่อนขั้นล่างสุดหลุดไปหนึ่งขั้นคุณผู้ชม
พร้อมเล่าให้ฟังเหตุการณ์บอกว่าขณะที่เธอกำลังจะก้าวขึ้นบันไดเลื่อน
มีป้าคนหนึ่งลากกระเป๋าเดินขึ้นไปแล้ว

แล้วก็มีล็อกของกระเป๋าลากอยู่ที่ด้านบนของบันไดเลื่อน

จุดที่คุณป้าคนก่อนหน้าก้าวขึ้นไปปรากฏว่า
แผ่นเหล็กบันไดที่เราต้องจะเหยียบมันนะนะ
มันหลุดออกมามันเด้งออกมาอันหนึ่งคุณผู้ชม
เธอเล่าบอกว่าหล่นลงมาต่อหน้าต่อตาเลย
ถ้าเราก้ามเร็วกว่านี้ห้าวิตายแน่

เป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าความตายใกล้มากกว่าที่คิด

คือมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครบาดเจ็บ
แต่ว่าหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีคนแชร์ต่อกันไปนะครับ
ก็ไปถึงคนที่ใช้บริการจำนวนมาก
แล้วก็มีการย้ำเตือนต้องระวังกันด้วยนะฮะ
จากนี้ทุกคนต่างก็รู้สึกตรงกันนะฮะ
ว่าช็อกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็
แล้วก็เรื่องของบันไดเลื่อนทุกที่เลยเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นที่รถไฟฟ้าก็ตามหรือว่าห้างก็ตามนะฮะ
ไดเลื่อนที่สถานีพญาไทยตอนนี้ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการปิดซ่อมบำรุง
แล้วก็ตรวจสอบจนแน่ใจว่ามีความปลอดภัยตามมาตรฐานค่ะ
ทำไมแผ่นลูกบันไดเลื่อนหนึ่งแผ่นนั้นถึงได้หลุดออกมา

แต่ก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ

บันไดเลื่อนก็หยุดการทำงานทันที
ด้านเจ้าหน้าที่เองก็รีบเข้าไปปิดกั้นพื้นที่บริเวณดังกล่าวด้วยเช่นกันนะคะ
ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
หลังจากนี้ทางบริษัทบอกว่าจะมีการตรวจสอบการทำงานของบันไดเลื่อนทุกตัว
ในทุกสถานีเป็นกรณีพิเศษในทันที
และจะนำเหตุการณ์ครั้งนี้ไปดำเนินการ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะเดียวกันแบบนี้อีก
ให้ผู้โดยสารได้มั่นใจนะคะว่าจะได้รับความปลอดภัยสูงสุด
คุณผู้ชมแบบนี้ละกันเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณผู้ชมมีความกังวลเรื่องของความไม่ปลอดภัยในตัวเองหรือเปล่า
กับเรื่องของการไปใช้บริการบันไดเลื่อนทุกที่เลย
เพราะว่าช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์ที่เมืองจีนยอมรับนะคนจำนวนมาก

คือขึ้นแล้วก็วิตกกังวลมันจะหลุดไหมมันจะพังไหม
โดยเฉพาะพอขึ้นไปถึงด้านบนปุ๊บมันจะมีแผ่นพักที่เป็นแผ่นเหล็กคอบอยู่
บางคนกระโดดข้ามไปเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เมืองจีน

คุณผู้ชมวิตกกังวลไหมกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น

มาคุยกันที่หน้าจอของเราทางไลน์ด้วยแล้วกันนะครับ